รางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเป็นเหตุ
ถูกลอตเตอรี่สามสิบล้านนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้มีอาจารย์หนุ่มใหญ่
แจ้งความทวงเงินสามสิบล้านคืน
หลังจากถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนห้าคู่

แล้วมาพบต่อนะครับว่ามีอดีตนายตำรวจ
นำสลากไปขึ้นรางวัลซะแล้ว
อาจารย์หนุ่มท่านนี้บอกว่านั่นมันของผม

เงินของผมลอตเตอรี่ของผม

โดยนายปรีชาไคร่ครวนอายุห้าสิบปีนะครับ

แจ้งความร้อยตำรวจโทนอกราชการนายหนึ่ง

สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่๑
งวดประจำวันที่๑พฤศจิกายน

ก็ถูกเยอะด้วยนะจำนวนห้าคู่
รวมเป็นเงินแล้วทั้งสิ้น สามสิบ ล้านบาท
แต่สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลมันหายไป

ปกติจะซื้อลอตเตอรี่กับแม่ค้าเจ้าประจำมากว่า ห้า ปีแล้ว

ก็ได้ซื้อเลขท้ายสองหกจำนวนสี่ชุด

โดยแม่ค้านัดให้มารับลอตเตอรี่

เหลือลอตเตอรี่สามชุดเท่านั้นนะครับ

สำหรับลอตเตอรี่ชุดที่หายไปเนี่ย

มันบอกเป๊ะเลยนะฮะ ห้าสามสามเจ็ดสองหก นะครับ
ซึ่งก็เป็นรางวัลที่๑ของงวดประจำวันที่๑พฤศจิกายน

แล้วเขาก็เลยโทรไปสั่งแม่ค้าประจำเลย
งวดนี้มีสองหกไหมเก็บไว้ให้หน่อย

พี่ปีชาฉันให้ไปหมดแล้วนะ

ให้ไปหมดเลยนะฮะทั้งสี่ชุดเลยนะครับ

บอกว่าพี่ปีชาถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า

คนขายก็จึงกลับไปเช็คต้นคั่ว

มันถูกรางวัลที่หนึ่งจริงพี่ปีชา

ซึ่งตำรวจก็แนะนำให้หาลอตเตอรี่ให้ดีก่อน

ไปค้นหาดูซิไปติดอยู่ในกระเป๋าไหนหรือเปล่านะครับ

แต่ยังไม่ได้มีการดำเนินการอะไร
เพราะวันที่สามพฤศจิกายนนี่แหละ

ติกรของกองสลากแนะนำให้มาแจ้งความ
แล้วก็นำใบแจ้งความมาเป็นหลักฐาน

มีคนนำสลากจำนวนหนึ่งชุด

ตำรวจจึงประสานให้ผู้ที่นำสลาก

แล้วก็ได้มีการเจรจากันเพื่อขอแบ่ง

แต่ปรากฏว่าพี่ปีชากับคนที่เอาเงิน

ร้อยตำรวจเอกจีรายุทธ์ชัชรินกุล
พนักงานสอบสวนสพเมืองกาญจนบุรี
เจ้าของเรื่องที่รับเรื่องร้องเรียนไว้นะฮะ

ลากที่ถูกรางวัลเป็นของใครกันแน่

ก็ตามนะครับตอนนี้พนักงานสอบสวนเนี่ย

เขาก็ยืนยันเงินเขาซื้อทำไมเขาต้องได้ครึ่งเดียว

อย่างนี้ก็ต้องผ่านการตรวจพิสูจน์นี่แหละฮะ

วิธีทีมงานทนายประชาชน

ให้นายตำรวจคู่กรณีที่เอาเงินไปขึ้นเอาสลากไปขึ้นเงินเนี่ยนะ
ได้โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกันถึงกรณีนี้
บอกว่าตัวเองได้ขอดูไลน์ของคุณครู
ว่าในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ
ได้มีการคุยกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่
เพื่อขอซื้อเลขห้าสามสามเจ็ดสองหกจริงหรือไม่
แล้วก็ที่คุยกันว่าถูกรางวัลจริงหรือเปล่า
เพราะว่าเขาบอกว่าคุณปีชาเนี่ยนะคะ

ตอนนี้พนักงานสอบสวนยังไม่ให้เผยแพร่ข้อมูล
เนื่องจากมันเป็นหลักฐานในคดีได้นะครับ

ลบเฉพาะในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเท่านั้น

ถ้าลบคือลบทั้งหมดนะคะใช่ค่ะมันไม่ได้สามารถลบเฉพาะวันที่สามสิบเอ็ดได้
สนทนา ทั้งหมดใช่ลบการสนทนา คือระบุระบุวันไม่ได้ ถ้าลบก็คือต้องลบทั้งหมดเลย ตั้งแต่ที่เราเคยคุยกันมา ประมาณ อ้าวเหรอฮะเออก็ต้องตามไปดูที่แม่ค้าด้วยนะ